คือจำได้ว่าเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย
มันมีประเด็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่

เขาต่อลองตำแหน่งกันยังไงเหรอคะ

คืออยากรู้ว่าคือมัน คุยกันยัง ไงขนาดไหน อะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็
มันก็คงทุกคนก็อยากได้กระทรวงใหญ่
จริงๆกระทรวงทุกกระทรวงเป็นกระทรวงที่สำคัญ
แต่กระทรวงคุณเศรษฐาเองก็เคยพูดผมฟังเขาสัมภาษณ์
หมายความว่าคนที่จะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยต้องมารู้เรื่องต่างประเทศ

หรือคนอาจจะมองกระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงดิจิทัลคนละอย่างกัน
กระทรวงดิจิทัลอาจจะดูมีเนื้อมีหนังมีผลประโยชน์มีอะไร
และตอนนี้ที่หอมหวนที่สุดก็ดูจะเป็นกระทรวงพลังงาน ค่ะ
แต่กระทรวงวัฒนธรรมก็สำคัญ

ถ้าเกิดจิตสำนึกของการพัฒนาประเทศเนี่ย
ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นเนี่ย
คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรการอะไรต่างเนี่ย มันอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรม
แต่อย่างว่าพออำนาจมันมาเนี่ย แล้วการเมืองไทยมันยังเป็นธนาธิปไตย
อาจารย์กับพี่สมบัติก็รู้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนยังคิดว่าการมาลงเลือกตั้งคือการลงทุน
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปมีตำแหน่งก็เพื่อเอาทุนคืน
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการต่อรองขึ้น นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้เจตนารมณ์ของประชาชน ชัดเจนนะ
ว่าต้องการการเปลี่ยนแปลง แล้วเพื่อไทยกับก้าวไกลผมคิดว่า
โดยเฉพาะเพื่อไทย ผมคิดว่าเขาไม่กล้าทำให้ประชาชนผิดหวังมากกว่านี้
เขาจะต้องเดินกับสายประชาธิปไตย ส่วนก้าวไกลเนี่ยก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่า ครับ
ไอ้ทักษะวันนี้เขาชนะแล้วล่ะทักษะในการเข้าสู่
คือชนะการเลือกตั้งเนี่ยเห็นแล้วว่าเขาทำได้
แต่ทักษะในการบริหารประเทศ บริหารหน่วยราชการเนี่ยอืม
เขายังไม่เคยปรากฏ ถึงแม้สี่ปีการเป็นสสได้ได้ตรวจสอบ
ได้อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณ ได้รู้เรื่องว่าบริหารราชการอย่างไร

เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดดีๆเหมือนกันว่า
เขาจะอยู่ในกระทรวงไหนที่เขาจะมีผลงานออกมาชัดเจน นะครับ
แล้วก็ทำผลงานได้ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจ
น่าสนใจมันอาจจะทำให้เปลี่ยนการเมืองได้
มากกว่าการที่จะมาต่อรองว่ากระทรวงนี้ดู เงินเยอะนะ
กระทรวงนี้สร้างโปรเจกต์ได้เยอะ นะฮะ
กระทรวงคมนาคมก็ทำถนนสู่ชนบทได้สร้างฐานเสียงได้ นะครับ
ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องก็ต้องอยากก็น่าสนใจ
เป็นการเป็นผมเรียกเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่น่าสนใจ จริงไหมอาจารย์
คือผมคิดว่าการเมืองแบบเดิมเนี่ยมันล้าหลังแล้วนะครับ
นะแต่วันนี้มันต้องมองในเชิงยุทธศาสตร์ว่าอะไรคือยุทธ
ศาสตร์หลักของประเทศ ที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะ ครับ
และในอนาคตเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่เรียกว่ากลมลอยด้วยซ้ำไป
กรมลอยคือหมายถึงว่ากรมเนี่ยไม่ต้องเป็นสังกัดกระทรวง

หลายประเทศเขาใช้กลมลอยคือยุทธศาสตร์ประเทศวันนี้มุ่งไปเรื่องไหน
นี่คือกลุ่มกรมที่จะต้องแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีลงไปดูแล
อันนี้คือสิ่งที่มันจะสอดคล้องกับบริบทสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลง
แต่วันนี้เหตุใดที่ทำให้การเมืองเนี่ยมันย่ำอยู่ที่
ผมว่ามันมาจากหลายปัจจัยนะครับ
เช่นหนึ่งตัวกฎหมายที่เราคุยกันเมื่อเย็นแล้วว่ามันทำให้พรรคการเมืองเนี่ยโตผิดธรรมชาติ
ก็ต้องใช้ทุนใช้เงินนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของบริบททางการเมือง
ซึ่งวันนี้ประชาชนเขาก็ตัดสินในการเลือกตั้ง อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตา